อีกที่หนึ่งก็คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ว่ากันว่าที่นี่ก็มีสาธุชนลั่งไหลไปขอพรไม่ขาดสายเลย
ไปขอจุดไหนบ้างอะรีบไปดูจ้ะ
ไปค่ะภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ตำบลโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่แหละ
มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไม่ขาดสาย
ไม่ว่าจะเป็นปู่ฤษีพรหมเมษหรือกุมารเจ้าสัวเฮง
โดยเฉพาะบริเวณจุดกราบไห้กุมารเจ้าสวยแห่งนี่แหละคุณผู้ชม
มีคนนำน้ำแดงนำฟักทองไปแก้บนถวายด้วย
เพราะเขาเคยมาขอโชคลาภแล้วก็โชคดีไปแล้วไง
พอสมหวังก็ต้องมาทำตามคำสัญญา
นอกจากนั้นค่ะภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ก็ยังมีการเจิมเสริมสิริมงคลให้กับประชาชนที่มาทำบุญด้วย
เนี่ยหลายคนก็ไปกราบไหว้ท่านนะ
แต่จุดที่เรียกได้ว่าไม่พลาดเลยก็คือจุดนี้ค่ะอ่างน้ำมนต์ โอ้
น้ำมนต์เนี่ยเป็นอ่างที่พระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เอาไว้
ที่อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณได้ลงพิธีกรรมโบราณเอาไว้
ประชาชนก็สนใจมายืนดูกันแบบโอ้ยเนืองแน่นนะ
ก็หวังว่าส่องดูแล้วจะได้อะไรกลับบ้านไปเป็นสิริมงคล
ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่สาธุชนคนธรรมดาอย่างเรานะที่มาส่องขันน้ำมนต์
นี่ไง คนดังก็มาด้วย โป๊งเหน่ง น่าจะอยู่วัดแล้วอะพี่โป๊งเหน่ง
โป้งเหน่งเขามีแฝดเหรอ ไม่ใช่แฝด
คนใครอะ ใครอะคุณคุณชนะคุณจำได้ไหม
เฮ้ยคนนี้คือ ตาลือ ตาลือตกบ้าน ใครใคร อ๋อ ตาลือตกบ้านที่เคยเล่าไป
ก็นี่แหละไงก็ต้องบอกว่าเป็นคนดังมากมายหลากหลายสาขาอาชีพก็มาดูด้วยนะ
ก็บอกว่าอยากจะมาดูโดยเฉพาะอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
แต่ว่าพี่โป๊งเหน่งก็ไม่ได้บอกเราว่าได้อะไรกลับไป

ค่ะบอกแค่ว่าอยากรู้ไปดูเองจ้า
แต่ผมก็บอกแบบนี้อีกอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ
เรื่องราวความเชื่อพวกนี้มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม